ข่าวนี้เนี่ยแฝดสามถูกทิ้งเอาไว้ที่กันศาสตร์

ลูกคนหรือเปล่าเปล่าค่ะเป็นลูกลิง
ลูกลิงเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้แล้วชาวบ้านเนี่ยนะเขาสงสาร
เขาก็ไปช่วยเอาลูกลิงเนี่ยมา
แล้วก็ส่งหมอส่งสัตวแพทย์รักษา
สัตวแพทย์ก็รักษาแล้วเดี๋ยวต้องตั้งชื่อด้วยนะ

เป็นลูกลิงแรกเกิดเลยสามตัว
แล้วคุณรกรกยังติดอยู่กับตัวอยู่เลยค่ะ

เออมันห้อยตรงเตงอยู่เนี่ย
อยู่ที่กันศาสตร์หน้าโรงแรมในเขตเทศบาลเมืองลบบุรีนะคะ

แม่ลิงเนี่ยคลอดลูกแฝดอะเนาะ
มันก็คงออกลูกยากยากกว่าปกติ

อาจจะร้องเสียงดังจนตอนที่แบบเบ่งคลอด

แม่ก็เลยทิ้งลูกไงหนีไปเลย

พลเมืองดีก็เลยเอาลูกลิงแฝดสามเนี่ยนะ
ไปส่งสัตวแพทย์หญิงจุธามาศสุพนาม
หรือว่าคุณหมอเตยคุณหมอเตยใจดีมาก
แล้วหมอเตยเนี่ยเชี่ยวชาญมากนะคะ
มีประสบการณ์ดูแลลูกลิงแรกเกิด

นึกถึงตอนนี้ฉันคลอดลูกตอนนั้นก็เนี่ยอาบน้ำ

แต่นี่ลูกลิงก็อาบน้ำในอ่างคล้ายกันเลย
ครับ ดูตามันดิ เนี่ยต้องล้างพวกคราบเลือด ล้างคราบรกต่างๆออกก่อนหลัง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
เขาใช้รกร่วมกันรกเดียวกันก็เลยเป็นแฝด

เออ แล้ว คุณไม่ได้หาได้ง่ายๆนะลิงแฝดสามเนี่ยหายากมาก แล้ว นอนสิฮะ
เตยบอกว่าหมอเตยทำงานมายี่สิบกว่าปีก็เพิ่งเห็นนั่นแหละค่ะ
ลิงทั้งหมดเป็นตัวเมียหนัก เอาปกติก่อนคุณผู้ชม
ลูกลิงแรกเกิดปกติจะหนักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม
แต่ว่าเนี่ยเขาเป็นแฝดสามคุณผู้ชมเขาหนักแค่สองร้อยกรัมกว่าเอง

ถ้าเกิดว่าแฝดสามแล้วหนักขนาดนี้
เตยบอกแบบนี้บอกว่าคืนก่อนที่จะพบแฝดสาม
เตยฝันฝันว่าปั่นจักรยานไปแล้วก็ไปเจอเด็กหญิง
วัยกำลังแบบน่ารักเลยค่ะเดินเล่นอยู่ริมถนน
ก็เลยเอ่ยปากขอเด็กหญิงจากแม่เด็ก
หมอเตยบอกแบบนี้แล้วแม่เด็กเนี่ยก็ยอมให้มา

แล้วตอนสายเนี่ยก็มาเจอลิงแฝด
ชาวบ้านเอาลิงแฝดสามมาให้รักษา

เดี๋ยวหมอเตยจะดูแลลิงแฝดทั้งสามไปจนโตเลย
แล้วก็ถามหมอเต้ยคะตั้งชื่อให้หรือยังอะแฝดสาม

ใช่นุ่นค่ะโบ๊ค่ะมากันหมดเลยค่ะ
เจนแล้วตัวไหนชื่อเจนอะเนี่ย แต่

ไอ้ลิงสามตัวนี้มันไปคลอดอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่